อยู่ที่เรื่องของก๊าซแต่ว่าอันนี้เป็นการไปตรวจสอบคลังก๊าซ
คลังก๊าซแห่งนี้มีมูลค่าเป็นพันล้านบาทนะ นะครับ ค่ะ
คือเจ้าของบริษัทร้องเรียนบอกว่า
ดีเอสไอมาช่วยดูหน่อย
เขาถูกกรมเจ้าท่าสั่งเพิกถอนใบอนุญาตทั้งที่เพิ่งดำเนินการได้ไม่นานเอง
คุณผู้ชมดูฮะนี่คือคลังก๊าซแห่งนี้ครับนะครับตั้งอยู่บริเวณคลองน้อยในพื้นที่
แหลมใหญ่ฮะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ เอาโดรนไปบินครับสำรวจพื้นที่
ตรงนี้เป็นป่าชายเลนคุณผู้ชมแล้วก็มีสะพานท่าเทียบเรือ
หลังจากถูกกรมเจ้าท่าสั่งเพิกถอน สั่งเพิกถอนใบอนุญาตท่าเทียบเรือเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
ท่านเปิดเผยบอกว่าเพิ่งจะสร้างนี่แหละเริ่มก่อสร้างท่าเทียบเรือแห่งนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อย
ใช้งบประมาณเป็นหลักพันล้านบาท โดยขอใบอนุญาตก่อสร้างจากกรมเจ้าท่า และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
จากนั้นก็เริ่มดำเนินกิจการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี่เอง ผ่านมาแค่สองปีปั๊บกรมเจ้าท่าสั่งเพิกถอนใบอนุญาตครับลงทุนไปเป็นพันล้าน อืม
โดยให้เหตุผลบอกว่า ท่านผู้ประกอบการท่านก่อสร้างท่าเทียบเรือผิดผังเมือง แล้วก็รุกล้ำลำน้ำ เอา
จากนั้นก็ยื่นเรื่องไปที่ศาลจนยืดเยื้อยืดเยื้อมานานหลายปีครับทำให้กิจการหยุดชะงักไป รายได้ไม่มีครับแต่หนี้สินบานเบะ
นะฮะหนี้สินที่ไปกู้แบงก์มามูลค่าความเสียหายเป็นพันล้านบาทครับ สอบถามไปยังอดีตผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสมุทรสงคราม
ซึ่งเป็นคนเซ็นคำสั่งอนุญาตให้สร้างเนี่ย
ท่านบอกว่าท่านก็ไม่เข้าใจเหตุผลของการเพิกถอนใบอนุญาตเหมือนกันนะครับ
ทำให้บริษัทสงสัยว่าเป็นการเพิกถอนใบอนุญาตโดยมิชอบหรือไม่
นอกจากนี้นะครับบริษัทคลังก๊าซเนี่ยเตรียมยื่นเรื่องต่อปปชเพื่อให้ตรวจสอบอีกทางหนึ่งด้วย
วิเคราะห์ก่อนไปประมวลผลก่อนแล้วจะสรุปข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่ง
อย่างนี้มันก็ต้องถ้าไม่ถ้าไม่ใช่คนออกใบก็ต้องเป็นคนเพิกถอนใบ คนใดคนหนึ่งนี่แหละ นั่น ใช่ เรื่องนี้ตรวจสอบไม่น่ายากนะ